ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ
นั่นก็คือเรื่องราวที่แม่ค้าคนหนึ่งนะคะเขาได้มีการปลดหนี้กว่า สองแสน บาทจากอะไรไปดูกันค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของจอมปลวกอีกเหมือนกันนะคะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่อ่างทองค่ะจอมปลวกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือจอมปลวกพ่อปู่จอมทองที่ชาวบ้านในตำบลอ่างแก้วอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ร่ำลือกันว่าให้โชคกับแม่ค้าส้มตำที่ชื่อคุณประภัยแสงมณี
ทำร้านส้มตำอยู่แล้วก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
แห่ไปอุดหนุนไม่ขาดสายเลยนะคะ
คุณประภัยแม่ค้าส้มตำอายุสี่สิบสองปี
เจ้าของพื้นที่ที่ดูแลจอมปลวกพ่อปู่จอมทอง
ก็เลยมีการต่อเติมทำหลังคากันแดดกันฝนให้กับจอมปลวก
นำทูบเทียนพวงมาลัยดอกไม้สด
แล้วก็ผลไม้ต่างพวกนี้นะคะมากราบไหว้บูชาเป็นการตอบแทน
จริงไม่จริงยังไงล่ะไปฟังจากปากเขาหน่อยละกัน
รับสิให้รับพ่อปู่ ให้เรารับเป็นร่าง เขาบอกโอ้โหหนูเกลียดมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะหนูหนีตลอดแล้วหนีไม่พ้นเหรอเนี่ยเขาบอกหนีไม่พ้นต้องรับ พอรับแล้วก็ ถูกเจ็ดหกสี่ แฟนก็ถูกแสนกว่า เราก็แสนกว่าก็เลยบอกเอาปู่ ถ้าเลขนี้จริงๆอยู่ในขันน้ำมนต์
ถ้าเป็นเรื่องนี้จริงนะเดี๋ยวลูกจะสร้างต่อให้
คนเขาจะถูกก็ถูกไงหนียังไงก็หนีไม่พ้นนะฮะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยอมรับโชคนี้ละกัน
แล้วก็เลยทำหลังคาขึ้นมา
แล้วก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้อย่างนี้หรอคะ เป็นที่ระลึก
โอ้ถ่ายเก็บไว้ส่งให้เพื่อนไหม มีไลน์ดิฉันหรือยัง เก็บไว้เอง

คือแม่ค้าเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ก็ขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองมีหนี้สินอยู่เยอะนะ
ก็มาเช่าบ้านอยู่บริเวณนี้แหละแล้วก็เปิดร้านขายส้มตำข้างจอมปลวก
ก่อนจะเปิดร้านก็จุดทูปบอกกล่าวจอมปลวกแหละเป็นความเชื่อนะของคนสมัยโบร่ำโบราณ
คือคนไทยเราเนี่ยก็เชื่อถือเรื่องของจอมปลวกด้วยเหมือนกันบอกจอมปลวกว่าขอให้ขายดี
ไม่นานค่ะก็ฝันว่าจอมปลวกขนาดใหญ่นะคะมีนามว่าพ่อปู่จอมทองมาให้เลขเด็ดที่กระถางทูบ
มาก็นี่แหละค่ะวิ่งไปดูแล้วก็เห็นเศษทูบที่ทิ้งเอาไว้ ให้เราจินตนาการดู
แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าก็ถูกกว่าสองแสนบาท ชาวบ้านรู้เท่านั้นแหละคุณ ตายแล้ว
เขาก็รวมตัวกันมากินส้มตำ สั่งกันเข้ามาตำปูตำไทยจะบ้าแล้วเขามากราบไหว้บูชาสิคุณนิวนาว
ใช่สิคะเพราะว่าให้เลขเด็ดไปแล้วให้คนที่เขาโชคดีรับทรัพย์กันไปแล้ว
เลี้ยงส้มตำ เป็นการตอบแทนชาวบ้านเพื่อน โอ้ดีอันนี้ดี
ไปกินส้มตำกันไหม ใช่พวกเราเนี่ยไปกันไหม ดีครับ เราเนี่ยใช่ไหม

นะ โอ้โอ้โอ้โอ้
ลองดูกันก็มีวิธีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่นนะคะ